ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีบ้าง
มีรถกระบะขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็เสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนกับรถจักรยานยนต์นะคะ
ส่งผลให้ศีรษะและร่างเนี่ยกระเด็นกันไปคนละทิศละทาง

เกิดอุบัติเหตุสะเทือนขวัญค่ำวันนี้
เมื่อมีรถกระบะชนรถจักรยานยนต์

ในพื้นที่ตำบลบางครูรัฐอำเภอบางบัวทอง

เป็นเหตุให้นายชัยวัดโพมาอายุ สี่สิบสี่ ปี

สภาพศพหัวขาดกระเด็นไปอยู่ข้างรถกระบะ
ส่วนร่างกระเด็นอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์
ส่วนคนขับรถกระบะหนีไปในที่เกิดเหตุ

ทราบชื่อคือนายชาลีบุญเฉยอายุ สามสิบสาม ปี
แม่ค้าขายอาหารริมทางที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
เฉียดวินาทีชีวิตแต่รอดมาได้
หลังกระโดดหลบรถกระบะที่เสียหลักเกือบพุ่งชน
กลายเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่โชคร้ายถูกพุ่งชน
ส่วนกระบะหมุนอีกหนึ่งตลบก่อนจะหยุดนิ่ง
พี่ก็อยู่ข้างตูดมอไซค์พอดีเลยนะ แล้วรถอะมันก็ เหวี่ยงมาหาพี่พี่ก็เลย ถอยหลังถอยหลังก้าวหนึ่งแล้วก็ตกใจรถมันเสียหลัก
มานี่ว่ะพอรถเสียหลักมาใช่ป่ะพอมันมาหาพี่แล้วมันก็ม้วนไปอีกทีหนึ่งมันก็เข้าไปตรงนู้นเลยฟาดไปตรงป้ายใช่ไหม
คนเป็นอะไรเปล่าวะบอกคนหัวขาดไปแล้ว ขณะที่แม่ของผู้ตายตกใจที่ต้องเสียลูกไปแบบไม่ทันตั้งตัว
วันเกิดเหตุลูกไม่ได้ไปทำงานรอปภ.
ไปเยี่ยมเพื่อนรุ่นพี่แถวย่านวัดลาดประดุก
ประมาณสองทุ่มเพื่อนบ้านมาบอกลูกเสียชีวิต
หลังเห็นภาพจากไลฟ์สดของเพจกู้ภัย
เขาอยู่ยามรอปภ.
หมู่บ้านค่ะเขาก็ไปที่นั่นแหละ

เมื่อวานยายอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไปทำอะไรช่วยเขา

ไม่เจอเพราะกลับมาเย็นแล้วไง
ลูกชายถามหาลูกชายบอกว่า
ขับรถไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้เขาไม่ได้บอก
บอกแขกโดนรถชนเสียนะ

นะว่าบ้านฝั่งนี้

ขณะที่นายชารียังไม่ถูกตั้งข้อหา

และจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
รวมทั้งจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจากที่เกิดเหตุ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน